ใช้ความรุนแรงโดยเฉพาะวัยรุ่น
แล้วคุณคิดดูวัยรุ่นถ้าเกิดว่า

จนทำให้มีคนตายหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเห็นความชุลมุนวุ่นวายที่เกิดขึ้น
ลองไล่ตามแล้วดูกล้องวงจรปิดไป

ว่าคนไหนคือผู้ก่อเหตุที่ไปฟันเขากับอีกคนนึงที่เป็นคนเจ็บ
ลองดูค่ะคลิปกล้องวงจรปิดอันนี้
มันเกิดขึ้นที่ใกล้กับสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

แยกยี่สิบสี่ที่นนทบุรี
ตอนนั้นเนี่ยเกิดการรุมทำร้ายกันแล้วเห็นไหมคะ

ตัวผู้ก่อเหตุนอนล้มลงไปแล้วค่ะ
แล้วก็เหมือนกับถูกอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นอริกัน
เข้าไปรุมกระทืบชุลมุนวุ่นวาย
จะเห็นว่ามีวัยรุ่นชายเสื้อดำค่ะกางเกงขายาว
วิ่งหนีไปก่อนกลุ่มวัยรุ่นเขาพยายามวิ่งตาม
สักพักวัยรุ่นเสื้อดำคุณผู้ชมวิ่งกลับเข้ามา

กลุ่มวัยรุ่นหนีกันคนละทิศคนละทางเพราะอะไร
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเขาไปเอามีดมาด้วย
กลายเป็นว่าก็จบลงที่มันมีการแทงกันฟันกันขึ้นมา
จังหวะที่เหมือนเขากำลังจะลุกขึ้นมาวัยรุ่นคนนี้หยิบมีดค่ะ
แล้วตวัดไปตวัดมาจนไปโดนกับกลุ่มวัยรุ่นที่พยายามจะรุมเขา
คนใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยเลือดอาบเลยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเลยคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะตีสองที่ผ่านมานะคะ
อันนี้คือจุดเกิดเหตุคือตรงนนทบุรี
ตำรวจสภเมืองนนทบุรีไปตรวจสอบปรากฏเพราะมีคนแจ้งใช่ไหมว่ามีเรื่องกัน
แต่ตอนตำรวจไปสิ่งที่เจอคุณผู้ชมดูที่พื้นคราบเลือดแต่วัยรุ่นแตกกระเจิงไปหมดแล้วครับ
แต่เดี๋ยวจะบอกว่าเขาไปเสียชีวิตอยู่ที่ไหน
ผ่านไปไม่นานค่ะส่งวิทยุสอนอประชาชื่นเอาทำไมไปอยู่ตรงประชาชื่น

ลักษณะถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีดอยู่ในซอยวงสว่างสิบเอ็ดเขตบางซื่อ
คนเจ็บนะคะสองคนเป็นวัยรุ่น
ชื่อต่อมาก็คือในคงยศสงวนแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขามีบาดแผลตรงบริเวณหน้าแข้งนะคะคนนี้ยังมีสติพูดจารู้เรื่อง
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อทันที
ส่วนอีกคนนึงชื่อนายพิชยะค่ะเป็นเพื่อนกันอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้ถูกแทงเข้าที่บริเวณเหนือหัวเข่าขวาและเสียเลือดมาก
เจ้าหน้าที่เนี่ยตอนไปพบเนี่ยเขาหมดสติแล้วนะคะ
สุดท้ายเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนเพื่อนคนเจ็บทั้งสองคนชื่อว่านายธนโชธ
ธนาโชธเล่าแบบนี้บอกว่าทั้งตัวคนเจ็บและคนตาย

นี้ค่ะคุณผู้ชมคือซอยพิบูลสงคราม

ธนาโชธเพื่อนบอกว่ากลุ่มพวกผมไปมีเรื่องเขม่นกัน
กับกลุ่มคู่กรณีมีปากเสียงกันในสถานบันเทิงตรงนั้น
ก่อนที่จะออกมาจากร้าน
แล้วทางด้านของกลุ่มคนตายเนี่ยเพื่อนพวกผมที่บาดเจ็บ
ปรากฏว่าโดนคู่กรณีไปหยิบมีดมาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
แล้วมาไล่ฟันจังหวะชุนละมุน

เพื่อนเนี่ยก็คือคงยุทธกับพิชยะตอนนั้นเนี่ยถูกแทงแล้ว
เขาก็เลยตัดสินใจพาสองคนซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค
จะไปโรงพยาบาลแต่กลายเป็นรถต้องมาล้มระหว่างทาง
ก็เลยต้องตัดสินใจแจ้งกู้ภัยให้ทำการช่วยเหลือ
แต่พิชยะเพื่อนคนที่ถูกแทงเนี่ย
ถูกแทงเข้าตัดเส้นเลือดใหญ่และเสียเลือดมากจนตายค่ะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวเราไปดูที่เกิดเหตุ

นี่คือความวุ่นวายนะที่เกิดขึ้นตอนแรก ตรงนี้คือนนทบุรีนะคะ
แล้วทีมข่าวเราไปค่ะยังเห็นนะนี่คือรอยคราบเลือด
เลือดนี่เป็นทางยาวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือยาวมาตั้งแต่ตรงทางแยกจนถึงหน้าร้านกาแฟร้านหนึ่ง
แล้วออกไปใกล้ๆประมาณเจ็ดร้อยเมตรเป็นสะพานปูนข้ามคลองค่ะ
ก็ยังเจอกองเลือดอีกจำนวนนึงอีกเป็นจำนวนมากเลยตรงนี้
ครอบครัวของนายพิชยะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนตาย
ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณวิญญาณณจุดนี้
เอาเสื้อฉบของคนตายเสื้อช็อปนะคะ
มาวางไว้ตรงบริเวณสะพานด้วยไปดูหน่อยค่ะ
ขออนุญาตคุณเจ้า ที่ เจ้า ทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพารักษ์ ที่ปกปักรักษา ณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้า ขอนำร่าง และดวง วิญญาณ นายพิชยะหนูคง ไปบำเพ็ญคุณเจ้าที่ เจ้า ทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพาอารักษ์ ที่ปกปักรักษา ณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้า ขอนำร่าง และดวงวิญญาณ ด้วยนามสกุลครับ ไปบำเพ็ญกุศล ณ บ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชกุศล ณบ้านเกิด จังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอให้ คุณเจ้าที่ เจ้าทาง ช่วยเปิดทาง คุณเจ้าที่ เจ้าทาง ช่วยเปิดทาง ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ นี้ ออกจาก สถานที่แห่งนี้
สถานที่แห่งนี้ เพื่อกลับบ้านด้วยเทอญ เพื่อกลับบ้านด้วยเทอญ
คือญาติพี่น้องครอบครัวของนายพิชยะนะคะอายุยี่สิบเอ็ดปีที่โดนแทงจนตายเนี่ย
ก็เชิญดวงวิญญาณแล้วก็ร้องไห้อยู่แบบนี้ร้องกันระงมเลย
ให้ข้อมูลสั้นกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ตัวนายพิชยะเนี่ยเพิ่งจะเรียนจบด้วยนะคะจากวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
กำลังจะมีอนาคตแต่กลายเป็นต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ส่วนศพเนี่ยจะมีการนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่นครศรีธรรมราช
ทางคดีเนี่ยบอกว่าแม้ว่าจุดที่นายพิชยะจะไปเสียชีวิตอยู่ตรงประชาชื่น
แต่เหตุการณ์มันจะย้อนกลับไปตั้งแต่คลิปกล้องวงจรปิดขวามือ
ขวัญบอกว่าตรงนั้นจุดเกิดเหตุคือสพเมืองนนทบุรี
ตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะตามตัวมือมีดรายนี้มาดำเนินคดีค่ะ